วันศุกร์นี้แล้วนะคะที่ช้างศึกทีมชาติไทยค่ะจะลงประเดิมสนามในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพนะคะ
แต่ว่าทีมงานผู้ฝึกสอนค่ะก็ยังออกมาบอกนะคะว่ายังไม่ได้ฟันธงนะคะว่าใครที่จะลงเฝ้าเสาให้กับช้างศึกไทยเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ
ซาซาโทดิชนะคะโค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าจนถึงขณะนี้ยังบอกไม่ได้นะคะว่าใครจะเป็นมือหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบ
ที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่เก้าพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมนี้ค่ะ
แต่เชื่อมั่นนะคะว่าทั้งศิวรักษ์เทศสูงเนินชัดชัยบุตรพรมรวมถึงสรานนท์อนุอินก็จะทำหน้าที่แทนกวินธรรมสัจจนันท์ได้อย่างไม่มีปัญหา
นอกจากนี้ซาซ่าก็ยังได้บอกนะคะว่าการฝึกซ้อมผู้รักษาประตูทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ค่ะ
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าใครมีโอกาสที่จะเป็นมือหนึ่งมากที่สุดเพราะว่าทั้งสามคนที่ว่ามามีฝีมือที่ใกล้เคียงกันมากจึงต้องดูกันเป็นเกมต่อเกมนะคะ
แต่ถ้าหากเลือกได้ก็บอกว่าอยากจะให้โอกาสทั้งสามคนได้ลงสนามค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังได้พูดถึงกรณีที่เจ้าตองกวินธรรมศาจานันท์ได้รับอาการบาดเจ็บนะคะและก็ไม่ได้ลงสนามมาหลายนัดแล้ว
ซาช่าก็บอกค่ะว่าขอให้พยายามเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่าทีมงานก็รอคอยที่จะได้ร่วมงานกับตองอีกครั้งในการแข่งขันเอเชียนคัพค่ะ
นัดแรกของทีมชาติไทย ก็ได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะออกมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรุ่งอายุ ยี่สิบ ปีต้นๆค่ะ
แล้วก็เป็นนักเตะตีมอร์แท้ด้วยนะคะที่ลงแข่งขันในทวนาเมนต์นี้
เนื่องจากว่าสหพันธ์ฟุตบอลติมอลเลสเตค่ะถูกสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
แนห้ามเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
หลังจากใช้เอกสารเท็จโอนสัญชาตินักเตะบราซิลมาเล่นให้กับตีมอร์ร่วมกว่า ยี่สิบเก้า แมตช์ก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วก็เป็นนักเตะที่ติดทีมชาติมากที่สุดของทีมชุดนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นัดค่ะ
กับติมอลเลสเตย์วันศุกร์นี้นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ส่วนอีกสามนัดสิบเจ็ดพฤศจิกายนเจอกับอินโดนีเซียในบ้าน
แล้วก็จะออกไปเยือนฟิลิปปินส์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มก็จะเล่นในบ้านนะคะเล่นกับสิงคโปร์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ